มีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะก็ซื้อตัวรถไฟนั่งรถไฟไปเที่ยวสายกาญจนบุรีนะครับ
พอไปถึงบริเวณถ้ำกระแสเขาก็จอดให้ถ่ายภาพถ่ายวิวก็สวยงามดี
เป็นโค้งแม่น้ำแควร์น้อยเขาก็ไปยืนตรงบันไดทางขึ้นลง
ริมริมขอบทางรถไฟแต่ว่าเสียหลักคุณผู้ชมระหว่างถ่ายภาพ
ตกลงไปด้านล่างไปกระแทกกับพื้นปูนสูงสักสิบเมตรได้
โชคดีตรงนี้มันไม่สูงห่างกันมากเนอะบางจุดนี้ห้าสิบเมตรนะ
แต่ก็บาดเจ็บสาหัสนะครับเพราะว่ากระแทกกับพื้นปูนพอดีนะครับ
ตำรวจสพไซโยกแล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
นักท่องเที่ยวชายคนนี้ก็เป็นนุ่มมาจากนนทบุรีพลัดตกจากรถไฟ
บริเวณถ้ำกระแสนะครับช่วงทางรถไฟสายมรณะ
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่เกิดเหตุก็พบนายพิชยนันท
แก้วบุตรดาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวนนทบุรี
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรมนะฮะก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่บนพื้นปูน
เป็นลานปูนเป็นจุดชมวิวของถ้ำกระแสเนี่ยฮะโอ้โห
ก็ลุกไม่ได้แล้วนะครับก็เจ็บปวดมากจากการตรวจสอบก็แขนซ้ายหัก
โพกด้านซ้ายก็บวมครับส่วนบนรางของรถไฟซึ่งสูงจากพื้นเนี่ย
ประมาณสิบเมตรก็มีรถไฟจอดอยู่เนี่ยคาอยู่แบบนี้ครับ
จอดอยู่ปากถ้ำกระแสช่วงโค้งเรียบแม่น้ำแควนะครับก็เป็นช่วงของแม่น้ำแควน้อย
ก็ต้องช่วยกันนำร่างของคนเจ็บเนี่ยเอามาประถมพยาบาลกันก่อนในเบื้องต้น
ก่อนจะเคลื่อนย้ายใส่เปรย์เข้าไปนะฮะ
ใส่รถกู้ชีพนำไปส่งโรงพยาบาลไซโยกต่อไป
นะครับนักท่องเที่ยวที่อยู่บนรถไฟขบวนนี้บอกว่า
รถไฟขบวนนี้ออกจากสถานีธนบุรีตอนสักประมาณแปดโมงครึ่ง
่งหน้ามาที่สถานีน้ำตกไซโยกน้อย
จุดนี้เขาเป็น เส้นทางท่องเที่ยวก็จะมีการออกแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
จู่เห็นผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ยืนถ่ายภาพอยู่
มันภาพก็วิวสวยงามเป็นโค้งน้ำสวยงามทีเดียว
ตกลงไปด้านล่างก็บาดเจ็บทุกคนก็ตกใจทีเดียว
เอาไปฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
นี่ครับรถไฟก็จอดอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำกระแสแบบนี้นะฮะ
ยังไปไม่ได้เพราะว่าคนเจ็บก็เพิ่งจะถูกลำเลียงออกไปนะครับ
นายพงศักดิ์สองศรีนะครับพนักงานขับรถไฟบอกว่า
ขณะขับรถไฟมาถึงจุดชมวิวที่บริเวณถ้ำกระแสเนี่ยนะครับ
เป็นทางโค้งเรียบไหล่เขาริมแม่น้ำแควร์น้อย
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถไฟก็จะมีการชะลอความเร็วให้ผู้โดยสารเนี่ย
ก็ดื่มดำกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่มันสวยงามระหว่างสองข้างทาง
ระหว่างนั้นเนี่ยคนเจ็บคือนายพิชยนันเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็อยู่ที่โบกี้ที่สามออกไปยืนตรงบันไดเป็นบันไดเหล็กทางขึ้นรถไฟคุณผู้ชมนะฮะ
เพื่อใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายภาพแต่ว่าก็พลาดครับลื่นนะ
แล้วก็ตกลงไปจุดด้านล่างเนี่ยเกิดแรงเหวี่ยงมากทีเดียวนะฮะ
แล้วก็ทำให้พลัดตกลงไปโชคดีที่ตกไปเนี่ยมันเป็นจุดชมวิวพอดี
มันเป็นลานซีเมนนะฮะก็สูงสิบเมตรได้
เพราะว่าถ้ารถไฟวิ่งต่ออีกจะเป็นเหวลึกมากคุณผู้ชม
ถ้าไปตกตรงนั้นเนี่ยเป็นเหวลึกสักประมาณสี่สิบเมตรก็อาจจะถึงขั้นกับเสียชีวิตได้นะครับ
ก็เตือนคุณผู้ชมนะไปนั่งรถไฟก็ต้องระวังนะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาให้จอดก็ระวังว่ามันจะก้าวพาดลงไป
ใช่ค่ะซึ่งถ้ำกระแซตรงนี้เนี่ยใน อดีตสมัยที่กำลังสร้างทางรถไฟเนี่ยนะนะครับ อืมครับ
ก็เป็นจุดที่เฉลยศึกก็ไปพักอยู่ในถ้ำ
ก็สร้างทางรถไฟไทยไปพม่า

แล้วก็เป็นจุดที่สร้างทางรถไฟได้ยากที่สุด

เป็นโค้งน้ำก็เป็นทางรถไฟสายมรณะ
ใช่ผู้บาดเจ็บก็บอกว่าเขาชอบเที่ยว

หลายครั้งก็ไปคนเดียวเขาก็ชอบไปถ่ายรูป

เกิดลื่นตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บ ระวังด้วยคุณผู้ชม